ท่านหนึ่งยืนขายยำอยู่หน้าร้านมันก็เป็นตลาดเนอะ

ลูกสาวนั่งอยู่หลังร้านสักพักหันไปลูกสาวตัวสั่น

เค้นไปเค้นมาลูกสาวบอกว่าเจอผู้ชายมาจับก้น
โอ้โหแม่ก็บอกว่าลูกฉันใครก็แตะไม่ได้
นะคุณแม่วิ่งตามผู้ชายคนนั้นปรากฏว่าเป็นผู้ชายเร่ร่อน
แต่คุณแม่ไปจับเองถูกผู้ชายต่อยใส่
ตาคุณแม่เขียวเลยแต่คุณแม่จับได้นะฮะ

เออถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปไปถ่ายใกล้ๆถ่ายตรงเรือ
ไม่ได้คือด้วยความเป็นแม่คนอะ ใช้คำว่าใจเด็ดเนี่ยนอกจากจะไม่กลัว

สิฮะลูกสาวเห็นก็ลูกสาวก็ร้องไห้ร้องห่มนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดในอำเภอบ่อพลอยที่จังหวัดกาญจนบุรี
แม่ค้าร้านยำพี่ผู้หญิงคนนี้เสื้อสีชมพู
เป็นแม่ของน้องผู้หญิงที่โดนผู้ชายคนนี้จับก้นไป
ขายยำอยู่แล้วคนในตลาดก็ช่วยถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็บอกว่าคือเขามีลูกสาวสามคนนะฮะ

ไม่มีใครหน้าไหนทำลูกสาวเขาได้แม้แต่ปลายเล็บเขาว่างั้น

คือวันที่เกิดเหตุเธอก็ยืนขายยำให้กับลูกค้าอยู่หน้าร้าน
ไม่ทันสังเกตว่ามีผู้ชายคนนี้แอบไปนั่งอยู่หลังร้าน
พอลูกสาวเธอสักพักหนึ่ง
เอ๊ะทำไมลูกสาวร้องไห้ตัวสั่นขึ้นมานะฮะ

ยิ่งผู้ชายคนนี้เดินผ่านลูกสาวก็ร้องไห้มากขึ้น

สักพักเค้นถามถึงได้รู้ว่าผู้ชายคนนี้ที่เดินวนอยู่

โอ้โหคนเป็นแม่โกรธมากครับ
รีบเดินออกไปคว้าตัวผู้ชายคนนี้เนี่ย

สุดท้ายตำรวจก็มาแล้วก็จับชายคนนี้ไป
แต่แม่เองก็โดนผู้ชายคนนี้ต่อยเข้าที่เบ้าตาเหมือนกันนะ

คือเข้าใจว่าเป็นชายเร่ร่อน
เขาบอกว่าตำรวจลงบันทึกประจำวันแล้วก็ไม่ยอมแจ้งความ
ข้อหาที่แม่แจ้งคือกระทำอนาจารย์เด็กหรือว่าล่วงละเมิดทางเพศ
เพราะบอกว่าก็เป็นชายสติไม่ดีเป็นชายเล่ร่อน

แม่ก็เลยเกรงว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดเขากลับมาอีกอะ

ก็เลยเอาคลิปนี้โพสต์ลงโซเชียลเพราะว่าคือก็หวาดภาวะแหละ
เพราะว่าคำว่าสติไม่ดีหรือยังไง
คือต้องรอให้เอาเด็กไปเลยแล้วไปทำอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
ถึงจะรับแจ้งความอันนี้คุณแม่ฝากถามไปไปยังตำรวจ
เพราะเกรงว่าผู้ชายคนนี้จะมาทำอะไรลูกเธอมากกว่าการแค่จับก้นเฉยสิ
แต่เป็นฐานะแม่แม่บอกว่าแม่ไม่ยอมแม่ไม่ยอมนะฮะไม่ยอมให้ผู้ชายคนนี้มาทำกับลูกเธออีกแน่

ก็จะปกป้องลูกอย่างถึงที่สุดแหละนะครับ ค่ะ